แล้วก็ทีมข่าวของเราก็ประจำอยู่ที่นั่น

น้ำลดแล้วสถานการณ์เริ่มคลี่คลายนะครับ

น้ำปลาปลาขุ่นเหลือเกินนะครับเรื่องของไฟฟ้า
รวมถึงอำเภอรอบนอกนะฮะอย่างริมฝั่งลำน้ำอูนลำน้ำก่ำลำน้ำยามเนี่ย

โอ้โหเวลาที่เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยทีมงานรถปลดทุกข์ของเราลงพื้นที่
โดยเฉพาะคุณพัชรพลคุณอนุสักไปอยู่กินกับชาวบ้านเลยนะ
ได้เห็นชีวิตเขาว่าลำบากขนาดไหนนี่ลงไปเป็นสิบกว่าวันแล้วนะคะ
บอกว่าอยากให้รถปลดทุกข์ทำแบบนี้

สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับชาวบ้านก็คือกำลังใจนั่นเอง ใช่นะฮะ
และการประสานงานในการช่วยเหลือต่อกับหน่วยงานต่างด้วย

เอาละครับเราลงไปสำรวจตรวจสอบพื้นที่
กับคุณพัชรพลลั่นธมเหลืองและคุณอนุสักภูมิเทศ
รายงานมาจากที่จังหวัดสกลนครครับ

สถานการณ์น้ำที่จังหวัดสกลนครนะครับ

แต่เรากลับพบปัญหาเกิดขึ้นนั่นก็คือ

ข้างในจะเห็นว่าน้ำท่วมสูงบางจุด
ตอนนี้เราก็เลยต้องไปอัปเดตสถานการณ์น้ำ

สถานการณ์น้ำล่าสุดเป็นอย่างไรกันบ้างครับ
สถานการณ์น้ำในพื้นที่จังหวัดสกลนครนะครับ

เข้าสู่สภาวะปกติแล้วนะครับ

บริเวณต่างอำเภอที่ติดกับ
ลำน้ำก่ำเราพบว่า

อำเภอ โพนาแก้วนะครับ

รวมไปถึงพื้นที่ที่ติดกับลำน้ำยามที่อำเภอเจริญศิลป์อำเภอวานอนนิวาสรวมไปถึงอากาศอำนวยก็ยังคงมีน้ำท่วมสูงอยู่นะครับ
ซึ่งหน่วยงานก็ยังคงระดมความช่วยเหลือเข้าไปอยู่ทุกวัน หลังจากน้ำลดนะครับ
ครับผมแต่คิดคิดว่าน่าจะน้ำที่อื่นไหลรวมเข้าไปประมาณนี้ครับ
และนี่ก็คือความเดือดร้อนของคนในตัวอำเภอเมืองนะครับ

และในขณะเดียวกันก็ยังพบว่ามีชาวบ้านรอบนอกที่อยู่อำเภอนะครับ
ยังคงมีความเดือดร้อนเนื่องจากไม่มีไฟฟ้าหลังจากที่ถูกน้ำท่วมนะครับ
ซึ่งทีมข่าวก็ได้ลงไปสำรวจพื้นที่ความเป็นอยู่เมื่อคืนที่ผ่านมา
หมู่บ้านพอกใหญ่ตำบลพอกน้อยอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับ

ซึ่งชาวบ้านที่นี่นับพันคนจาก สี่ร้อยห้าสิบ ครัวเรือน

เนื่องจากไม่มีไฟฟ้าใช้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม

ซึ่งในแต่ละคืนชาวบ้านต้องออกมานั่งรวมกันที่หน้าบ้าน

เนื่องจากอากาศภายในบ้านร้อนเกินกว่าจะอยู่อาศัยได้นะครับ

เราได้ไปสอบถามนางคันธรัตน์กาลยณีนะครับก็ได้
ก็ได้บอกกับเราว่าตอนนี้ชาวบ้านทุกคนมีความวิตก
เนื่องจากกลัวว่าความมืดมิดจะพาสัตว์เลี้ยงสัตว์เลื้อยคลานนะครับเข้ามาทำร้ายคนในบ้าน
และในทุกๆวันชาวบ้านก็ต้องถูกยุงกัด

ซึ่งที่ผ่านมามีคนล้มป่วยเพราะยุงกัดไปแล้วหลายคน

ทำให้ชาวบ้านหลายคนต่างได้รับผลกระทบทางร่างกาย
เนื่องจากพักผ่อนไม่เพียงพอและเกิดความเครียดครับ สัตว์งูนะกลัวงูตะขาบพวกนี้ ค่ะกลัวกลัวมาก ก็มากัดอยู่นี่ละค่ะ กัดยุงตอนกลางคืนอาบน้ำ
แล้วก็อาบน้ำแล้วก็ทาทาหก หกทุ่ม มันก็มากัดอีกก็ลุกขึ้นมาทาอีก ขณะที่เจ้าของบ้าน
ที่ยังมีน้ำท่วมขังอย่างนายดาวเรือง

จะมีทั้งรถยนต์และรถบรรทุกสัญจรไปมา

ทำให้ชาวบ้านที่นี่ก็ต้องตกอยู่ในความเสี่ยง

เนื่องจากไม่มีไฟส่องสว่างริมถนน

ด้วยการเอาไฟดวงเล็กเข้ามาติดให้ชาวบ้าน

ผมก็เดี๋ยวนี้ผมก็อยากจะพูดว่า

คนตาบอดไปเลยครับเหมือนกับคนตาบอดเลย

ข้ามไปก็ยังลำบาก

หลังคาเรือนที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่นั้นนะครับ
แต่ยังมีปัญหาเรื่องไม่มีห้องน้ำในการขับถ่าย
และปัญหาเรื่องน้ำปลาปลาไม่มีให้ใช้อีกด้วย
ซึ่งหลายคนก็อยากให้ภาครัฐนะครับเข้ามาแก้ไขปัญหาโดยเร็วครับ

ขึ้นก็ต้องมีการแก้ไขท่านนายกครับ
เมื่อวานเข้ามาดูไม่มีไฟฟ้า
วันนี้แก้ไขปัญหายังไงบ้างแล้วครับ
วันนี้ไฟฟ้ามาติดให้เรียบร้อยแล้ววันนี้

จุดที่น้ำยังขังอยู่

มันต้องใช้โคมใช้เทียน

แต่ส่วนมากแล้วพื้นที่จะอยู่สูง

พร้อมที่ประกาศได้แล้วเรียบร้อยครับ

ลักษณะอย่างนั้นครับอย่างว่าเราไฟฟ้า
เพราะว่ามันมีทั้งยุง
ทั้งความร้อนอะไรที่ประถ่ายหลายอย่างนะครับ
ว่าวันนี้ของประชาชนส่วนมาก

แล้วก็น้ำปลาปลาที่ไม่เคยได้ใช้
ช่วงนั้นใช้แต่น้ำที่เขามาบริจาคเดี๋ยวนี้ก็ที่ว่าปั่นใช้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ในช่วงนี้ อ๋อน้ำประปาใช้ได้แล้วด้วย ครับใช้ด้วยใช้ได้แล้ว
เดี๋ยวนี้นะครับแต่เป็นบางจุดเหมือนกันเพราะช่วงที่เขาไม่ตัด
สายที่เขายังไม่ไม่ต่อไปเขาก็ไม่ได้นะครับอยู่ที่มันรุ่ม
แต่ข้างบนนี้ใช้ได้นะเดี๋ยวนี้ อยากอยากรู้ว่าบางจุดที่ไฟฟ้ายังแก้ไขไม่ได้
มันเกิดปัญหาเพราะอะไรครับ ว่ามันมันเป็นที่รุ่มครับ น้ำน้ำยังสูงอยู่เนี่ย
ก็ไม่เชิงที่ว่าสูงนะครับประมาณเข่าขึ้นมาเนี่ย
เนื้อเขาลงข้างล่างนะครับเพราะว่าส่วนมากแล้วเขาจะไม่ปล่อยเพราะว่า
ไฟฟ้ามันจะกลัวว่าจะเกิดอันตรายนะครับกลัวไฟช็อตนะครับ สิ่งหมู่บ้านนั้น
บ้านเรือนที่ยังไม่ถือว่าไม่ปลอดภัยจะไม่ปล่อยให้ใช้นะครับ
ใช้เป็นบางสายบางจุดแค่นั้นนะครับผมสอบถามทางไฟฟ้าวันนี้นะครับ
ยังมีอย่างอื่นไหมครับที่ชาวบ้านที่พอกน้อยของเรายังต้องการอยู่ครับ
เดี๋ยวนี้ก็มีส่วนมากนะหลังจากน้ำลดมันก็มีปัญหาแน่นอนครับ
หนึ่งก็ข้าวสารนะครับสองรองเท้านะครับเพราะว่า
สิ่งที่จะตามมาหลังจากน้ำลดก็มีเชื้อโรคนะครับแน่นอนพวกนี้
พวกยาทากันบาดแผลต่างนี่แหละครับมันชาวบ้าน
ผมก็ซิบถามชาวบ้านว่าต้องการตรงนั้นนะครับ ที่ที่ต้องการมากนะครับ
ช่วงนั้น อยากรู้อีกปัญหาหนึ่งอย่างเช่นที่มองไปจะเห็นน้ำใช่ไหมครับ
ทำไมตำบลเรามันระบายช้าจังเลยครับ มันเป็นอย่างนี้นะครับ
เพราะว่า เขื่อนน้ำอูนที่อยู่ทางเหนือนะครับ
เดี๋ยวนี้สปริงเวย์มันปล่อยน้ำมาอยู่เรื่อยนะครับมันจะล้นสปริงเวย์อยู่ตลอดเดี๋ยวนี้
ถ้าไม่ปล่อยกลัวว่าเขื่อนมันจะแตกนะครับมันเป็นลักษณะนี้ อ่าน้ำอูนจะปล่อยลงน้ำ
เขื่อนน้ำอูนจะปล่อยลงน้ำอูนที่พอกใหญ่ที่ยืนอยู่จุดนี้แล้วก็ปล่อยลง
น้ำสงครามลงน้ำโขง น้ำข้างล่างมันก็หนุนขึ้นมานะครับ
มันไหลช้านะครับตั้งแต่ผมเกิดมาหกสิบกว่าปีก็เพิ่งปีนี้แหละนะครับ
ที่น้ำน้ำมันไหลช้าแต่ก่อนมันก็วันสองวันก็เรียบร้อย
ลักษณะนะครับพายุมันมาเร็วมากในช่วงนี้
ประชาชนส่วนมากจะตั้งตัวไม่ทันลักษณะนะครับเก็บข้าวของก็ไม่ทัน
ครับ มันเป็นต้องต้องใช้เวลาใช่ไหมครับ ครับต้องใช้เวลาคิดว่าเดี๋ยวนี้ก็
ประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับเหลืออีกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
นะครับ อ่าอ่าที่อยู่อาศัยส่วนมากก็จะเรียบร้อยแต่ส่วนอ่า
ที่เหลืออยู่ก็แปลงนาแค่นั้นนะครับ ท้องนายังมีอยู่แต่ท่วมหมดเลย
แปลงนา ครับ ครับ นั่นคือการที่เราเข้ามาแก้ไขปัญหานะครับ
มีบางจุดใช้ได้แล้วนะครับชาวบ้านบอกกับนายกว่า
รู้สึกดีใจมากๆที่ได้ใช้ไฟฟ้ากันแล้วนะครับแต่ก็ยังมีบางจุด
อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่บอกไปเดี๋ยวสักครู่
ไม่นานนะครับอีกสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะแห้งแล้วครับ